ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตี
แสกหน้า
สวัสดีคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้านะคะ
เรื่องวันนี้เรายังคงต้องเกาะติดประเด็น
เพราะว่าถ้าในฐานะสื่อปล่อยให้มันเงียบเนี่ย

อืมเอาอย่างนี้ผมจะเล่าเปิด เรื่อง ประเด็นต่อเนื่องให้ท่านผู้ชมฟัง

คุณมิ้นคงคงเคยที่จะรู้ว่าภาษาอังกฤษเนี่ย
ฟอกเงินเขาใช้คำว่าอะไร
ซักผ้าซักผ้าก็คือซักฟอกนั่นแหละ
ท่านผู้ชมก็คงคิดถึงสมัยเราที่ยังเครื่องซักผ้ายังไม่แพร่หลายนะ
ทีนี้องค์กรนี้ องค์กรการฟอกเงินมีการเชื่อมโยงกันทั่วโลกนะครับ
ถามว่ากระบวนการเนี่ยเขาทำยังไง
สมมุติแล้วกันว่าผมไปหาเงินที่ผิดนะ

ได้ค่ะ เออนะแล้วเขาจะตรวจสอบยังไงย้อนหลัง
วันนี้ผมไปพบกับอธิบดี
พันธุรกิจเอกภัยสิทธิ์
เพราะท่านให้ประชุมใช่ไหมฮะ
สรุปว่าจะมีแนวทางกันอย่างไร

ท่านคงไม่มาบอกเราหรอกเพราะมันเป็นเรื่องลับ
สื่อก็ไปรอกันมากมายท่านก็มาสัมภาษณ์อยู่สักนิดนึงนะ
กับพันธบรวจเอกทรงศักดิ์รองอธิบดี
ทีนี้ผมเล่าให้ฟังเพราะว่าจากประสบการณ์ของผมนะฮะ
ความผิดมูลฐานการฟอกเงินค้ายาค้ามนุษย์ช่อกงก่อการร้ายอะไรเนี่ย
ทั้งหมด ยี่สิบหก ข้อหาเนี่ย ผมเปรียบเสมือนสีดำ
เราจะทำให้เป็นสีขาวอย่างไรนะก็จะต้องตั้งธุรกิจบังหน้าก่อน
อันนี้นะฮะเป็นหลักการเลยถ้าเป็นยา
เปิดร้านเปิดร้านทำธุรกิจเล็กอ่านะฮะ
แต่ธุรกิจเล็กที่คุณมิ้นว่าเนี่ยทำไมเงินมันเข้ามาเยอะ

อย่างนั้นขั้นตอนนี้ยังเรียกว่ากระดำกระด่างอยู่

เพราะดำเนี่ยลงไปซักแล้วเนี่ย

เพราะฉะนั้นธุรกิจบังหน้าต่างเหล่านี้
ก็ไม่สามารถที่จะเอาเงินออกมาได้ชัดเจน

ประเทศไทยเนี่ยอะไรที่ทำไม่ได้มีปฏิหารทั้งนั้น

เป็นไง ป้งเลย

มีธุรกิจหน่อยให้เงินมันเข้าไป
ในธุรกิจหน่อย มีระบบนิดนึง

ไปเปิดบัญชีตลาดหลักทรัพย์ซื้อหุ้น
แล้วเอาเช็คจ่ายเมื่อซื้อหุ้นเสร็จ

แล้วเขากำไรหรือว่าจะขาย

ทีนี้โบรกเกอร์ต่างเนี่ย

จ่ายสามพันจ่ายก็ไม่มีปัญหาเขาก็ขยายอะไรฮะขยาย

เคยซื้อแสนห้าแสนก็กลายเป็นล้านหนึ่ง

ล็กเกอร์เขาอยากจะได้คอมมิชชั่น
ทีนี้พอขายปุ้งอีกสามวันได้
เงินก็จะเอาไปทำอะไร
เอาไปซื้ออะไรก็ได้เที่ยวนี้ขาวแล้วนะ
เที่ยวนี้ขาวแล้วนะ ถ้าถามผมผมบอกเอ้านี่ไง เพราะว่าเข้าระบบเรียบร้อยแล้ว
ผมได้เงินมาจากตลาดหลักทรัพย์ ขายหุ้น ได้กำไรมา ก็เล่นหุ้นอะ เออ
ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างไปเช็คได้ด้วย อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็ถามจากท่านอธิบดี
อย่างนี้มันจะยักย้ายถ่ายเทได้ไหมคุณมิ้น อืม
สมมุติแล้วกันคนมีพันพันล้านมีแต่ในตลาดหลักทรัพย์นะ

เท่าไหร่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะ สิบวันแล้วเนี่ย ทีนี้ถามว่าสิบวันเนี่ย ยี่สิบสองแล้วค่ะ สิบวันแล้ว
ทันยักย้ายได้ไหม วันเดียวก็น่าจะพอมั้งคะ
ก็นั่นน่ะสิครับเพราะว่าอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่ที่
ไม่ใช่ที่ดินไม่ใช่อะไรถามว่าสถานทูตหนึ่ง
ผมไม่ขอเอ่ยชื่อก็มาตามผม
แต่สิบวันผ่านมา อาจจะเพิ่งรวบรวมทุกอย่างมาเป็นชิ้นเป็นอันได้
มีน้ำหนักมากพอที่จะเรียกประชุมป่ะคะ?

เขาถึงขนาดจะมาขอหลักฐานจากผมเพื่อไปรวบรวมข้อมูล
ผมก็ไม่อยากจะไปเปิดเผยให้คนภายนอก

ผมถึงจะไปให้ตำรวจนี่เขาเรียกผมในฐานะพยาน

ตามพนักงานสอบสวนตามปวิอาญาผมต้องไป

ครับการที่จะเชิญผมเนี่ยก็ต้องมีจดหมาย
บอกว่าจะขอสอบสวนให้ความประโยชน์กับประเทศชาติ
จะได้มีทั้งเอกสารเอกสารหลักฐาน นะฮะ
เพราะข้อมูลผมเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรว่ามันลามไปถึงตลาดหลักทรัพย์นะฮะ
ลามที่ผมพูดเนี่ยกระบวนการฟอกขาวเนี่ย

เราเนี่ยทำมาหากินไม่มีทางสู้พวกนี้ได้หรอก

เราทำงานบริสุทธิ์เราไปซื้อตลาดหลักทรัพย์
เราซื้อได้หน่อยนึงแต่ไอ้พวกดำเนี่ย

ถ้าเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์ได้เนี่ยมันชี้ทิศทางได้ไหมคุณมิ้น

อ๋อหมายถึงว่า จะปั่นให้ลง
แล้วเสร็จแล้วค่อยไปซื้อ มีอำนาจในการควบคุมตลาดหุ้น
ถูกต้องครับเพราะเรื่องนี้โดยเฉพาะหุ้นที่เป็นบริษัทไม่ใหญ่
เล็กไม่ใช่บริษัทใหญ่โตนะ
บริษัทเล็กนะท่านผู้ชมครับอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีนะฮะ
ที่มันไม่ค่อยแอคทีฟไม่ค่อยวิ่ง
พอเข้าไปซื้อปุ๊บเอาละเที่ยวนี้ละมีแผนต่อ
เพราะเรื่องนี้ผมเล่าให้ฟังว่าเขาทำกันยังไงในกระบวนการฟอกเงิน

ช่วงหน้าต้องกลับมาฟังเรื่องนี้กันค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า อืม
หุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยคุณมิ้นครับ

ที่มันยังไม่มีทิศทางชัดเจน

ใช่ครับจะถูกเสียกัมพลกว้านซื้อ
พอกว้านซื้อไปเสร็จก็ปล่อยข่าว
ว่าจะมีเจ้านั้นจะมีโครงการนั้นโครงการนี้

พอซื้อขายไปหุ้นเนี่ยมันก็จะเขยิบตัวขึ้น

ใช่ครับเพราะว่ามีข่าวดีไง

พวกที่อยู่ในตลาดก็ต้องหูไวตาไว

ลักษณะแบบนี้เนี่ยเสียกัมพลค่อนข้างจะมีฝีมือ
ผมถึงบอกว่าไอ้คนที่ทำอย่างนี้ได้คุณมิ้น

เพราะเวลาผมพูดเนี่ยไอ้โกลักษณ์สมัยก่อนเนี่ย
ไม่มีใครไปเข้าข้างโกลักษณ์หรอก
แต่ตอนนี้มีคนเข้าข้างกัมพลเหมือนกัน
ว่าบอกว่ากัมพลไม่มีชื่อนี่
ผมเนี่ยก็เที่ยวพูดปากเปียกปากแฉะนะฮะ

อีกคน ที่นั่ง ถือพวงมาลัยเนี่ยใช่กัมพลไหม นะ เสื้อ ชมพู เออ

คุกเข่าไหว้เนี่ยก็คือพนักงานบัญชี

นี่คือผู้สั่งการระดับแท้ ถามว่าแล้วเราจะเราจะ เจ้านายอะเนอะ
ทำอย่างไรกับการค้ามนุษย์ถ้าเราชักช้านะไม่เอาจริงเอาจังรูปหน้าปะจมูกนะฮะ

บริษัทค้ามนุษย์มหาชน

เครือข่ายทั้งหลายเนี่ยมีที่ไหนบ้าง

ในสมัยที่ผมขายไปไม่มีหรอกครับเด็กแบบนี้
ลองบีชโคปาคาบาน่าวิคตอเรียนี่คือที่คุณชุวิตขายให้กับ

ผมขายไปเสร็จแล้วเขาก็มาสร้างเพิ่มขึ้น

ใช้เปิดแมมเบอร์คุณคงรู้เหมือนแมมเบอร์ฟิกเนตนี่แหละ
แมมเบอร์ที่นี่ไปใช้ที่นี่ได้ไหม
ได้ใช้ที่นี่ได้ไหมได้
ว่ามันเป็นองค์กรอาชญากรรม
เพราะว่ามีการเตรียมกันว่าถ้าตำรวจบุก

เพราะผมได้ข่าวว่าเรื่องนี้
อย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่ามันเป็นหนึ่งในมูลฐานการฟอกเงิน ค่ะ

ตอนนี้อายัดได้ร้อยล้านแล้ว
แต่ผมบอกว่านี่ไม่ใช่ผมพูดเองนะ
ในสำนักข่าวในอื่นเขาบอกกันว่า
มีมูลค่าถึง สองพัน กว่าล้าน

คือแปลว่าบางส่วนแปลว่าถูกโอนออกไปแล้ว
บางส่วนโอนถ่ายไปแล้วเพราะไวไง
มีการโอนย้ายยักย้ายเขาเรียกยักย้ายถ่ายเทไปแล้ว
ที่ไปอายัดได้ได้ข่าวว่าร้อยกว่าล้านแล้ว
ถ้าทำเร็วกว่านั้นเพราะเขาจะมีคณะ
เขาเรียกคณะกรรมการธุรกรรมทางการเงิน
ของปปงคือเรื่องนี้จะมีปปงเข้ามาเลย
คือป้องกันปราบปรามการฟอกเงินจะไปอายัด
ทรัพย์สินอายัดในธนาคารหลักทรัพย์อย่างนี้
ไอ้อัคว่าสิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องโดนอายัดทันทีถ้าเป็นชื่อของกัมพล
แต่ว่าใหญ่ใหญ่มากเลยนะคุณชุวิตถ้า

ก็นั่นน่ะสิครับผมถึงบอกว่าแล้วยังไง

ถ้าจะให้ชัดนะรูปนี้จะเห็นถึงนายกัมพลกำลังปาร์ตี้กับพนักงานอยู่
ถ้าไม่ชัดยังมีรูปนี้อีกนะรูปนางนิพา อยู่ข้างใน

แล้วถ้ามองข้างหลังเนี่ยนะเห็นโปสเตอร์นี้ไหมครับ
อันนี้แสดงให้เห็นว่านายกัมพลและนางนิพาเป็นเจ้าของตัวจริง
คือคนเราเนี่ยทำผิดต้องยอมรับนะฮะผมถึงบอกว่าจะต้องทำงานให้ทันนะฮะ
เพราะว่าเงินปริมาณ สองพัน สามพัน ล้านมีเครือข่ายมากมาย
ถ้าทำงานไม่ทันเขายักย้ายถ่ายเทรวมทั้งเงินในตลาดหลักทรัพย์
มันถอนออกไปง่ายสั่งวันนี้อีกสามวันก็ได้เงินแล้วครับ
ครับวันนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษขอชี้แจงผลการประชุมนะฮะ
กรณีการจับกลุ่มคดีค้ามนุษย์ที่วิกตอเรียซีเคร็ตนะฮะ
วันนี้พระนามสวนได้ร่วมกันประชุมนะฮะ
แล้วก็มีทั้งหมายจับมาด้วยเราก็ได้ร่วมประชุมหาลือกัน
ผู้ต้องหาทำงานเป็นเครือข่ายนะลักษณะเป็นองค์กรอาชญากรรมมีในเครือข่ายหลายที่
จะมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วยไหมครับ
ทุกอย่างนะฮะทำหมดทุกอย่างนะที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
เราขอเรียนว่าพระนำสวนเนี่ยได้ประชุมกันนะครับ
กำหนดแนวทางนะฮะในการเรื่องการตรวจสอบเส้นทางการเงิน
นะฮะตามข้อมูลที่มีข่าวมาเนี่ยนะฮะผู้สื่อข่าวให้ข่าวมาเนี่ย
เราก็จะติดตามนะฮะว่าไปเกี่ยวข้องกับใครบ้างนะฮะ
การติดต่อสื่อสารแล้วก็ทำอยู่นะฮะผู้ต้องหาที่หลบหนีหมายจับ
แล้วก็จัดชุดสืบสวนติดตามจับกลุ่มนะฮะสำหรับผู้ต้องหาที่หลบหนีหมายจับเนี่ย
ทางกรมสอบสวนพิเศษเองก็จัดชุดในการสืบสวนติดตามจับกลุ่มครับผม
ผู้ต้องหาเป็นผู้มีอิทธิพลแล้วก็รู้จักผู้ใหญ่ นะฮะ
แล้วก็มีเงินเข้าไปถึงในตลาดหลักทรัพย์
นี้ถือว่าจะครอบคลุม จับกลุ่มด้วยไหมครับ

ให้ดำเนินการคดีอย่างตรงไปตรงมานะครับ

ฉะนั้นเองหลักฐานต่างเดี๋ยวเมื่อพนักงานสวนดูในรายละเอียดแล้ว
ก็จะดำเนินการขยายผลในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับ
พิจารณาอยู่ครับเรามีการเสนอทางพนักงานร่วมสอบสวน
แล้วก็ตั้งที่ปรึกษาในกรมการปกครองพม.
ใหญ่เมื่อประชุมเสร็จแล้วก็จะชี้แจงความขึ้นหน้าตลอดเวลา
ครับผมครับ ผู้ต้องหามีทรัพย์สินจำนวนมากมีโอกาสยักย้ายถ่ายเทได้เร็ว
ท่านอธิบดีมีนโยบายในการยับยั้งอย่างไรบ้างครับ
ดำเนินการบางเรื่องมันเป็นเรื่องการสืบสวนสอบสวนบางทีบางทีไปพูดก็ไม่ได้
ไปบอกหมดว่าจะสอบสวนยังไงจะทำอะไรบ้างเนี่ย
ก็จะทำให้ทางผู้ต้องหารู้ตัวเราก็ทำกันอยู่ทุกอย่างครับผมครับ
โดยปกติเครื่องรูดบัตร ซึ่งมีผู้ไปใช้บริการเนี่ย
เข้าในบัญชีนะและมีการหมุนเวียนทาง ดี เอส ไอ มีวานวางแผนว่าจะตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วยไหมครับ

ตอนนี้เองผมผมเรียนว่าหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
เราให้ทางสำนักงานวิทยาศาสตร์ดำเนินการทั้งหมด
วงจรปิดทั้งเครื่องรูดบัตรอะไรทั้งหมดเราจะตรวจสอบทั้งหมดครับผม
เดี๋ยวรายละเอียดนี้ค่อยปรากฏไปเรื่อยนะครับผมครับขอบคุณมากครับผม
อะคุณมิ้นคงคงเห็นแล้วนะ ทีนี้ผมพูดไปนะว่า อืม
เรื่องของการอายัดทรัพย์เพราะว่าเป็นการค้ามนุษย์นะ ฮะ ค่ะ
เมื่ออายัดทรัพย์แล้วเนี่ยทรัพย์จะได้มากได้น้อยเนี่ย
คุณมิ้นอย่าบอกนะครับว่าคุณมิ้นกับใครคนอื่น
ไม่เกี่ยวเรื่องนี้เกี่ยวครับเกี่ยวยังไงรู้ไหมครับ ยังไงคะ?
ก็เพราะเขาเอาเงินที่ผิดเนี่ยมาทำให้ถูกอ่า
ถ้าคุณมิ้นทำมาหากินสุจริตคุณมิ้นจะสู้เขาได้ไหม
สู้เขาไม่ได้หรอกครับเพราะเขาเอาดำมาฟอกเป็นขาวอะ
เงินไม่ถึงอะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาใช้เงินต่อเงิน
อืมคุณมิ้นจะทำให้ตายจะทำมาหากินสุจริตยังไง
ก็สู้คนพวกนั้นไม่ได้นี่คือความไม่เป็นธรรม
ดังนั้นกฎหมายถึงให้อายัดให้ยึดนะ
กรมอายการนะฮะ
กับท่านอื่นที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญตั้งเป็นคณะกรรมการ
เพื่อทำงานเรื่องนี้เพราะว่านี่ไม่ใช่คดีเล็ก
ผมยืนยันว่าถ้าผมไม่เปิดชื่อกัมพลเนี่ยนะป่านี้ก็ได้แค่สสิทรซึ่งเป็นนอมินี

เพราะว่ากัมพลเนี่ยเขาวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน
ทีนี้ลองดูต่อไปนะผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ตลาดหลักทรัพย์ไปแล้ว
ทีนี้ลองดูตัวอย่างที่คุณมิ้นคงจำชื่อได้ไหมที่โดนจับไปห้าหกคน
ไอ้ที่โดนจับไปชุดแรกที่มันเป็นพวกเชียร์แขก

ไอ้กบเนี่ยมันโดนหมายจับเป็นหมายจับเก่า
คดีเก่า แต่คนสำคัญจริงคือไอ้ติ๊ก
ที่คุณชูวิทย์เคยชี้แจงให้ฟังแล้ว ไอ้ติ๊กชื่อจริง
ชื่อสัทธาธรรมอายุหกสิบเจ็ดอ้วนเห็นไหม
ที่โดนจับไปพร้อมกับไอ้กบนี่แหละ
ถ้าถามว่าไอ้ติ๊กเนี่ยมีความสำคัญแค่ไหน ค่ะ
ติ๊กมีชื่ออยู่ในบริษัทด้วย

นะบ้านเลขที่จะเห็นเลยนะตั้งอยู่เลขที่ห้าห้าห้า ซอย ศูนย์วิจัย นะ ค่ะ ศูนย์วิจัยสี่
ซอยศูนย์วิจัยคุณมิ้นอ่านเลยเห็นไหม เนี่ยซอยศูนย์วิจัยสี่ถนนพระรามเก้าแขวงบางกะปิ
เขตคือมี คือที่อยู่ของวิคโตเรียอืม

เห็นไหม กรรมการของบริษัทมี สาม คนตามรายนามดังนี้
ชื่อแรกเลยก็คือสัทธาธรรมแจ้งชาย
ก็คือบุคคลที่โดนจับนี่แหละครับ
นี่เป็นกระบวนการที่เขาเตรียมกัน

จะให้ไอ้ติ๊กเนี่ยมาเป็นคนเช่า

อันนี้ไม่ใช่นอมินีนะแต่เป็นตัวตายตัวแทนเลย
ก็จะบอกว่าผมไม่เกี่ยวแล้วไอ้ติ๊กเช่าไป

มันเป็นแค่เชียร์แขกมันไปเช่าได้เหรอ?

แต่ถ้าเรื่องเล็กกัมพลเคลียร์ได้
เพราะฉายากัมพลกัมพลคับฟ้า

กระบวนการนี้แฉไม่หยุดหรอกครับนะฮะ
ลองดูว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณมิ้น
ถ้าคุณไปที่ประเทศอังกฤษหรือว่าคุณอ่านข่าวของประเทศอังกฤษ
คุณจะเห็นว่าฟุตบอลของประเทศอังกฤษ

ใช่ค่ะสโมสรต่างใช่ไหมคะ
เอาเข้าตลาดทีนี้ประเทศไทยเนี่ย
ก็จะมีการกระทำแบบนั้นเหมือนกัน
คือหลีกต่างของในประเทศไทยเนี่ย
ก็พยายามที่มีรายได้มีรายจ่าย
ทีนี้ถามว่ารายได้เนี่ยท่านผู้ชมครับ

กลุ่มการเมืองที่สนับสนุนทีมฟุตบอล
มีเยอะนะ โดยดูทีมนะฮะชนบุรีใคร

บุรีรำ ชิด ชอบนะฮะ นครราชสีมาบุรีแหมเรารู้กันอยู่ แล้ว

ลิ้มแต่พลบ นามสกุลรู้ นามสกุล นามสกุลใหญ่หมดเลย
อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย
ศิลปะอาชา คือคือบอกชื่อทีมแล้วรู้เลยนะครับว่าใคร นี่เจ้าบ้านเขาเลย

นี่เป็นกลุ่มการเมืองที่สนับสนุนทีมฟุตบอลไทยนะแน่นอนครับ
แต่ละกลุ่มก็บอกว่าผมชอบเตะฟุตบอล
แต่บางคนเขาบอกเขาวางมือแล้วนะคุณชุวิตจากการเมือง
ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวดูแล้วกันว่ามันเสียงเพลงเลือกตั้งขึ้นเมื่อไหร่แล้ว

อนุชานาคาสัยอันนี้ก็เพื่อไทย

ราชบุรีบุญยิ่งนิติกาญจนาเพื่อไทย
ศรีสะเกดธเนศเครือรัฐเพื่อไทย
สุโขทัยแน่นอนครับสมศักดิ์เทพสุธินอุบลวีรศักดิ์จิดารัตน์
ทีนี้เชียงรายแหละครับ เชียงรายก็แน่นอนล่ะครับ ติยะไพรัช

เชียงรายยูไนเต็ดถามว่าเชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยมีรายได้แค่ไหน
รายได้มาจากไหน รายได้เนี่ยก็มาจากเงินอุดหนุนสมาคมหนึ่ง สองมาจากรางวัลผลงาน อืม ค่ะใช่
มาจากลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด
ค่าตัวบ้าง ตั๋วเข้าชมฟุตบอล การซื้อขาย ค่า การซื้อขายนักเตะ
ค่าตัวถามจริงไอ้พวกนี้มันสักกี่ตังค์
ค่าตัวจริงมิ้นเคยถามเขามันได้ไม่เยอะนะคะ

นักเตะก็พอประมาณแต่ก็คือเท่าที่เราเวลาซื้อขายนักเตะ
ก็จะพอเห็นลิสต์ราคากันอยู่บ้าง
แต่ก็ไม่ถ้าเทียบกับทั้งทีมแล้วก็ในรายปีเนี่ย

ปี สองพันสิบหก จิ๊บจอยแปดล้าน แปดล้านเอง แปดล้านเองอะเนี่ยเชียงรายเนี่ยแปดล้านแปดแสน อะแปดล้านเองเหรอคะ ปี สองพันสิบหก
อ๋อ ทั้งปีได้เท่านี้ อ่า แปดล้านแปดแสนทั้งปี
แต่คุณรู้ใช่ไหมว่างบทำทีมของปีสองศูนย์หนึ่งเจ็ดเนี่ย

เอาถ้าเป็นธุรกิจถ้าจะเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์จริง
ทำรายได้แปดล้านมีรายจ่ายสามร้อยล้าน

ใช่เขาบอกว่าสปอนเซอร์ใหญ่ก็คือ
สิงแล้วไปสิงเขาตระกูลใหญ่อะ
แต่มันมีชื่อของกัมพลเข้าไปด้วย
สิบสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งกัมพลบอกแล้วชอบจังเลยไอ้หุ้นต่างเหล่านี้
ทีนี้ผมก็พูดได้เท่านี้เพราะรายการเรากำลังจะหมด
โดยเอารูปให้ดูอีกรูปหนึ่งฮะนะฮะ
รูปที่ผูกกันระหว่างสามคนนี้

สัทธาธรรมคนนี้สำคัญกว่าในกบ
แต่ในกบเนี่ยเป็นคนที่เอาเด็กไปขาย
แต่คนที่อยู่สูงกว่าก็คือไอ้ติ๊กสัทธาธรรม
ไอ้ติ๊กอยู่สูงกว่าก็คือกัมพล
ดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาทำกันเป็นธุรกิจเครือญาติ

พรุ่งนี้ผมจะต้องต่อเพราะว่าอันนี้คือ
กระบวนการอายัดทรัพย์มาแล้วนะแต่

สุดท้ายแล้ววังวนการค้ามนุษย์บ้านเรา

เรายังต้องตีแสกหน้าประเด็นนี้กันต่อนะคะ

วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ